แอนนาชวนชื่น

แอนนาเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังว่า
จริงแล้วเนี่ยบทบาทในหนังไม่ได้ต่างอะไรกับชีวิตจริงเลยค่ะ
แอนนาบอกเลยว่าปีนี้เฮ้ยอายุเจ็ดสิบแล้วนะ
เห็นแกเฮฮาแบบนี้ก็เจ็ดสิบแล้วนะ
แต่แข็งแรงบ้างแข็งแรงมากค่ะ
ก็อาจจะมีหลงลืมบ้างในบางเรื่องเนาะ

คอยบอกคอยเช็คให้ตลอดเลย

นี่คุณดูความฟิตเขาก่อน

เลิกดื่มเหล้าไม่เอาเลย
บุหรี่ไม่สูบหันมาออกกำลังกาย

นี่เป็นไงเอวพริ้วกว่าคุณพลอยอีก

วันเปิดตัวหนังนะทีมงานยกเค้กมาเซอร์ไพรส์ birthday ด้วยนะ

นี้ปวดหลังฉันทำไม่ได้

แฟนที่คิดถึงพี่แอนนาก็ติดตามกันได้

เพราะว่าที่เดิมแถวเหม่งจ่ายมีการปรับปรุง

ปรุงตลอดชีวิตแกบอกอย่างนี้มันไม่เสร็จสักที

ซึ่งอนาคตหากทุกอย่างลงตัวจะกลับมาเปิดใหม่ค่ะ
แต่ตอนนี้ถ้าใครคิดถึงพี่แอนนา

ให้ดูเหมือนเดิม

อะไรพวกนี้ก็มีนะคือเราไม่เกี่ยงเล่า

แต่พักหลังเนี่ยไม่ค่อยได้ออก เจ็บหัวเข่า

แอนนาคาเฟ่ปิดปรับปรุงตลอดชีวิต

หรือว่าเรื่องจริงคะ เรื่องจริงเขา

ยังไม่ได้ถอนคืนถอนทุนคืนเลย

ก็มองอยู่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อม อยากสุขภาพแข็งแรงง่ายๆอย่างที่พี่แอนนาบอกเลยเหล้าไม่ต้องเอาบุหรี่ไม่ต้องสูบนะแล้วก็ออกกำลังกายท่ายากๆอู้ทำได้หมด